แต่ว่ามันในระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะ สามถึงสี่ เดือน สี่เดือนจาก

ก็มีหลายวิธีเลยค่ะ มีมีทั้งเอ่อเจอคุณหมอ
มีคุณหมอคอยดูแลเรื่องการกินเหมือนเป็นเทรนเนอร์อย่างนี้ค่ะ

พี่นี้ก็จะใช้พวกแพล้งพวกวิดพื้น
หรือแบบเป็นพวกแบบโยคะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปกติแบบว่าวันหนึ่งสิบนาทีสิบห้านาทีเองมั้

สิบค่ะห้าสิบโล

แล้วก็พยายามแบบว่าคุมให้มันให้มันอยู่ประมาณนี้

ที่จริงตอนนี้กินแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้กลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามีแต่คนทักว่าเอามาเจอวันนี้ผอมลงอีกแล้ว

ตัวขึ้นไหมคะ วิทยาศาสตร์ยัดบอลลูนอะไรใช่ไหม อ๋อ

ไม่มีการดูดไขมันไม่มีการผ่าตัดใดค่ะ

เถียงไม่ได้เรื่องนี้เถียงไม่ได้ยกเว้นหน้า
คือหน้าตรงส่วนหัวเนี่ยก็คือทำค่ะ

แต่ว่าแต่ว่าถึงบอกว่าบอกเป็นลายคนเนี่ย
ก็คือคงไม่ต้องทำอะไรเลยต้องตอบอย่างเดียว

อะไรอะไรคือสิ่งที่หมอบอกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราคิดว่าเราจะปรับตัวเองเราจะลดตัวเองลงมามันก็ทำได้ พอมีลงรูปไปมีคนเข้ามาติงไหมว่ามันผอมเกินไปหรือไม่เหมาะ เยอะเยอะเหมือนกันบางบางคนแบบอะบางตอนเราอ้วนอะคนก็ทักอุ้ยอ้วนแล้วนะพอผอมก็บอกผอมเกินไปนะอะไรเงี้ยเอาตรงไหนที่เรียกว่าพอดีดีวะอะไร

ก็น้อมรับทุกคำเนาะเพราะว่าอาจจะเพราะเขาเป็นห่วงด้วย

แต่ไม่เป็นไรค่ะเวลาขึ้นมันขึ้นง่าย

แต่ถามว่าผอมลงมีส่วนไหมมันมีส่วน

เราต้องบอกก่อนว่าเราต้องควบคุมน้ำหนักตัวเองให้

อ่าซันนี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะมันเริ่มจากแบบนี้ก่อน
เริ่มจากค่อยลดเพื่อจะไปทำ

เราถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องได้ดูแลตัวเองจริง

แต่เราอยู่บ้านอย่างนี้เราเลือกที่จะโอ

แล้วบางทีเขารักเราเขาก็เอานี้ให้กิน

ไตรมาสนี้ไปทำอะไรเป็นงัดอะไรมาใหม่บ้าง ไตรมาสนี้เหรอคะโอ้โหเรียก

อย่าเรียกเป็นไตรมาสเรียกเป็นเดือนดีกว่า ก็
ทำจมูกใหม่ทำเอ็นโดทำเอ็นโดไทยค่ะ

ค่ะ บอกหมดเลย

นี้ออกมาพูดครับเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนที่ไม่พูด
คือปกติแล้วอะซีต้องบอกก่อนว่า

คราวนี้พอเราพูดคนก็ยังอยากรู้แต่อยากรู้

ปิดบังนู่นนี่อะไรอย่างเงี้แต่ความจริงเราไม่ได้ปิดบังนะ
เพียงแค่เราไม่ได้ออกมาว่าเฮ้ยเราทำอันนี้นะ

รู้สึกว่าเออมันก็ไม่แปลกนะ

ถ้าคนศัลยกรรมมาแล้วรู้สึกมั่นใจ
สบายใจพอใจแล้วทำที่ดี
สงสัยเลยสมัยดูก็ไม่ได้เลย
ผ่าตัดขึ้นไปไม่ได้มีอะไรคือคือมีการทำจมูกจริงแต่

คือพอมันเล็กปุ๊บแล้วพอมันใช้ระยะเวลานานปุ๊บอะ

มือมือเพื่อนอย่างนี้ค่ะดันขึ้นไป

เพราะฉะนั้นเราเลยอยากแก้แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่

แต่พอดีเราไปเจอคุณหมอเราปรึกษาหมอที่ดีปรึกษาโรงพยาบาลที่ดี

สิ่งที่ยูต้องทำก็คือจมูกนั่นแหละก็เลย
หมายถึงว่า สองค่ะ จมูกค่ะ
แต่หมายถึงว่าอื่นใดอื่น

เพราะว่าพี่รู้สึกว่าลูกค้าก็จ้างเราได้

บางคนเขาก็เดินเข้ามาโอเคจะบอกว่าโอเคเราศัลยกรรมเออใช่ก็จริง

สึกไหมว่าหน้าใหม่พาปังมาก

เมื่อกี้เห็นไหมคะได้ทิปด้วยนะคะ

คือพี่นี้ว่าโลกใบนี้นะ

ก็เปลี่ยนเราไม่ได้ถ้าเราเป็นตัวเราอยู่ดี
วันนี้พี่อายุแบบสามสิบห้าแล้วอะ

พอวันหนึ่งเราดูแลตัวเองขึ้นมาแล้วเราดีขึ้น

เราก็อยากจะให้ข้อมูลในแบบที่ดีอะไรอย่างนี้

คือคือไม่ได้หมดเยอะไม่ได้หมดเยอะ
แต่ว่าจะบอกว่ามันดีมากมันดีมาก

มึงพอก่อนมึงพักผ่อนบ้างอะไรอย่างนี้
อะไรนะคะ เป็นเป็นเป็นสปอนค่ะ
เป็นสปอนแต่ว่าเราเป็นการพูดคุยกัน
คือถ้าเกิดเราไม่มั่นใจจริง

ต่อให้คุณจะมาสปอนเราหรือจะมาเป็นเคสรีวิวเรา

เออเราโอเคจริงแล้วเราได้ทรง
แบบที่เราชอบจริงเพราะว่าตอนแรกถ้าเกิดคน
สังเกตเห็นจมูกชั้นนี้จะเป็นเหมือนจมูกแบบแหลม

แต่คราวนี้คือซันนี่อยากได้แบบจมูกที่มันอวบ
ขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้เราเจ็บกับบาดแผล

พอเป็นงานแก้เนี่ยเรารู้สึกดีเลย

ทางโรงพยาบาลเขาอะ ตอนนี้มีส่วนไหนที่
ยังกังวลและอยากทำเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ชม

แต่แต่อย่างนี้แต่จะบอกว่าอนาคตก็ไม่รู้นะ

ฉันอยากทำอันนี้ฉันอยากทำอันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ณวันนี้ค่ะถือว่าพอใจมากแล้วค่ะ

เอาตรงเพราะว่านั่งมองกระจกทุกวันก็มองความเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกวันว่า

แล้วยิ่งพอเราอายุเยอะตอนประมาณช่วง
สาม ซันนี่ไม่เห็นเลยนะว่าหน้าตัวเองเหี่ยว

เรามีรอยย่นหน้าผากไม่ไม่เห็นความจำเป็นที่

ด้วยความที่เราชอบแสดงออกทางสีหน้าเยอะ

เราก็แบบร่องรอยมันมาไวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถูกต้องแต่อันนี้เสพแล้วสวยก็โอเค

อ๋อมีคนเอาไป

ตอนที่เขาสิบปี ten year challenge อะไรนะเราก็ลงเอง

คือเราจะบอกว่าในสายตาพ่อแม่เราสวยอยู่แล้วเราน่ารักอยู่แล้วทุกคนนะ
ผู้หญิงทุกคนแต่นะวันหนึ่งอะค่ะพอเราออกกล้องอะ
เราจะเห็นตัวเองว่าอันนี้ยังไม่พอดีอันนี้ออกอีกนิดนึงวะอะไรอย่างนี้
มันก็เลยเป็นการที่แบบโอเคเหมือนเราให้เกียรติงานให้เกียรติลูกค้า
แล้วสุดท้ายแล้วพอเราทำแล้วมันดีขึ้นมันก็มีผลต่อการงานเราอะค่ะ

รู้สึก หน้าอกหน้าใจไม่เลยเพราะว่าอันนี้พี่บีบมาตั้งแต่ตีห้า
คือหน้าอกหน้าใจไม่คิดจะทำเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้หญิงในปัจจุบันนี้ค่ะ
บางคนเขาก็สวยแบบไม่มีก็มีบางคนเขามีอยู่แล้วก็มี
บางคนเขาไปทำแล้วเขามั่นใจขึ้นก็มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ตัวซานิมั่นใจที่คับนี้

ใช่ค่ะก็เปิดได้เปิดโชว์ได้